ใคร ก็ก้องห้วยไร่ไง ก็ใช่ไงผมจะกินก๋วยจั๊บ ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม

ที่สุรินทร์ ใช่ จริงเหรอ ขอถ่ายรูปหน่อยกูจะโทรหาเพื่อนก่อนโทรหาเพื่อนก่อนโทรหาเพื่อนก่อน จะเพิ่งไปไหนนะจะเพิ่งไปไหน

คือใคร ก็คิดอยู่ว่าใช่ ใช่ไหม ใช่ กล้องไว้ไล่ไหม เนี่ยก็คือใช่กล้องไว้ไล่

ที่ตลาดบีมาร์เก็ตนี่ครับ ยืน
ยันว่ากล้องไม่ไล่นะ แม่พี่ว่าใช่ ใช่แหละ
มันก็ต้องใช่ไงผมจะเถียงพี่ได้ไง ดูเห็นน่ะดูดูในทีวีน่ะ
เบิ้ลกับกล้อง นี่ไม่ใช่กล้องอันนี้เปิด จำชื่อผิด พี่ดอกยางครับผม

ถ้ามันใช่นี่เอาคนอื่นมาดูนะ
ใช่ไหม ไม่ได้
ผมมาเล่นคอนเสิร์ตที่สุรินทร์ จริงเหรอ?
ขอถ่ายรูปหน่อยฉันโทรหาเพื่อนก่อนฉันโทรหาเพื่อนก่อน
อย่าเพิ่งไปไหนนะอย่าเพิ่งไปไหน
Confirm ก่อนว่าผมคือใคร ก็คิดอยู่ว่าใช่ ใช่ไหม
ทุกที่ว่าใช่ไหม
ทุกที่ว่าใช่ไหม
ทุกที่ว่าใช่ไหม
ทุกที่ว่าใช่ไหม
ทุกที่ว่าใช่ไหม
ทุกที่ว่าใช่ไหม
อ้าวที่ยังไม่ต้องเลยเป็นสีกุหลาบแดงมีกุหลาบแดงตาฝนพ่อแม่พี่
รู้สลายผู้ใจเรื่อง ยังมี
ของเออะไรก็จะเอากันเรื่องอย่างเดียวอย่างเดียว

กูจะมาทับมาเฮ้ยทับกูดู
หมูจับหางหมูจับมือ
จับหลังมึงจับมือมึงจับหลังมึงจับไปไหนกู
สอง
ทุกที่ว่าใช่ไหม
ตายตลอดไป
เพียงหยด เพียงสายลม
ตลอด
ทุกที่ว่าใช่ไหม
ทุกที่ว่าใช่ไหม